สำหรับกระแสข่าวเรื่องของโรคโควิดสิบเก้า

ตกลงเรื่องจริงไหมที่ว่ามีคนติดโรคโควิดสิบเก้า
จากธนาคารกรุงเทพแตกตื่นมาก

เพราะว่ามันเป็นสำนักงานใหญ่ที่ถนนศรีลมด้วย
เอาเป็นว่าแบบนี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้มาให้แล้วนะคะ
ปรากฏว่าข่าวปลอมไม่จริง
กากบาทเอาไว้เลยคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ที่บอกว่ามีคนติดเชื้อแล้วหนึ่งรายนู่นนี่นั่นโน่น
กระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลมาบอกว่า
ตอนนี้ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า จากพื้นที่ที่มีการปล่อยข่าวนี้เลย
นายทวีลาบฤทธาพิรมกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่
ธนาคารกรุงเทพก็ชี้แจงเหมือนกันนะคะว่า
ธนาคารขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าไม่มีผู้ติดโรค
โดยธนาคารมีการยกระดับมาตรการเพื่อดูแลและป้องกันพนักงาน
รวมไปถึงลูกค้าจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้
ซึ่งก็ถือเป็นแนวทางปกติในการดำเนินการด้านบริหารจัดการความเสี่ยง
โดยมีการปรับปรุงแนวทางในการปฏิบัติเข้าออกอาคาร
แล้วก็การใช้ลิฟต์โดยสารที่อาคารใหญ่สำนักงานใหญ่สีลมแล้วก็อาคารพระรามสามด้วยนะคะ
สรุปคือข่าวปลอมไม่เป็นความจริงสบายใจได้